ทีนี้มาตามกันต่อคุณผู้ชมจะพาไปดูเหตุฆ่ายกครัว
เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นคนร้ายเนี่ยบุกไปฆ่ายกครัวนะคะ
พ่อแม่ลูกรวมสามศพและหนึ่งในสามเนี่ยเป็นเด็กวัยห้าขวบเท่านั้นเอง
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในฟาร์มเลี้ยงหมูนะคะและคนร้ายก็ทิ้งร่องรอยเอาไว้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเป็นภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุเนี่ยเกิดตอนประมาณตีสามที่ผ่านมา
บริเวณบ้านพักคนงานที่ฟาร์มเลี้ยงหมูแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลช้างขวา
อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ
สามศพอยู่ภายในสามศพคือนายขันตลีจันดีอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งมีบาดแผลชะกันนะคะถูกมีดฟันอยู่ที่บริเวณใบหน้า
ศีรษะข้อมือด้านซ้ายเนี่ยจนขาดเลย อีกศพหนึ่งค่ะ
คือนางทองบางศรีเงาะอายุยี่สิบสี่ปี บริเวณศีรษะแล้วก็ใบหน้าเนี่ย
พบเป็นแผลชะกันนะคะข้อมือขวาขาดเหมือนกัน
และศพเด็กเป็นเด็กชายบิ๊กนะคะ
เป็นนามสมมุติน้องอายุห้าขวบเท่านั้นเองมีบาดแผลจากของมีคมบริเวณศีรษะ
แล้วก็ท้ายทอยนะคะทั้งหมดเนี่ยเป็นพ่อแม่ลูกชาวลาวนะคะ
ที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่ นายอนันต์ไทยพัฒน์ค่ะ
กำนันตำบลช้างขวาบอกว่าสอบถามกับเจ้าของฟาร์ม
ก็เลยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยออกไปงานศพ
ช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มคืนที่ผ่านมา
ก็โทรศัพท์กลับมาหาคนงานแต่ว่าไม่มีคนรับสาย
ทีนี้พอกลับมาถึงที่ฟาร์มเข้าไปดูค่ะ
ก็พบว่าทั้งหมดถูกฆาตกรรม
เหตุการณ์ฆ่ายกครูนี้ไม่เคยไม่เคยเกิดขึ้นในเกาะมาก่อนในพื้นที่
ตำบลช้างขวา ซึ่งก็ถือเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสะเทือนขวัญประชาชนนะคะ
ส่วนทางด้านของนางสิริพรมทองนุ่นภรรยาเจ้าของฟาร์มบอกว่า
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่าครอบครัวคนงานชาวลาว

ไม่ทราบสาเหตุของการถูกฆ่าโหดในครั้งนี้ค่ะ
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่เองก็เร่งหาหลักฐานเพิ่มเติม
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จะเรียกตัวพยานคนใกล้ชิดมาสอบปากคำทั้งหมดนะคะ
ในการหาเบาะแสคนร้ายและติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแปดก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็ไปเก็บพยานหลักฐานอย่างละเอียด
คือเบื้องต้นเนี่ยนะคะไม่เจอร่องรอยการต่อสู้นะคะ
แต่ว่าไปเจอรอยรองเท้าผ้าใบค่ะยี่ห้อดังเลย

แล้วรองเท้าคู่นี้นะคะขนาดเบอร์เนี่ยอยู่ที่สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสองเนี่ย
เป็นร่องรอยเนี้ยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อยู่ในบ้านพักอยู่ตรงพื้นของบ้านพัก
ซึ่งเป็นแนวทางการสอบสวนนะคะ

ก็เลยทราบว่าอะผู้เสียชีวิตเนี่ย
แล้วมีคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในบ้านค่ะ
ใช้มีดฟันไปที่สามีแล้วก็ภรรยาก่อน
ทั้งคู่ก็ยกมือป้องกันตัวนะคะ
ก็เลยถูกมีดฟันจนข้อมือขาดไปทั้งคู่เลยค่ะ
ส่วนเด็กเด็กห้าขวบเนี่ยพยายามวิ่งหนีค่ะ

ล่าสุดทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกประวิทย์
เอ้งชวนนะคะผู้กำกับการสืบสวน
ตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี
เชิญตัวนายสง่าพรพรมทองนุ่นเจ้าของฟาร์มเนี่ยนะคะแล้วก็ภรรยาด้วย
แล้วก็บุตรชายด้วยคือไปแยกสอบปากคำที่โรงพักกาญจนดิต
แล้วก็สั่งนำกำลังกว่าสี่สิบนายนะคะลงพื้นที่เลยค่ะ
ลงพื้นที่แบบปูพรมไปค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมบริเวณในฟาร์มหมูอย่างละเอียดนะคะ
โดยเฉพาะบริเวณสระน้ำด้านข้างฟาร์มนะคะจะมีการใช้แม่เหล็กหาโลหะ
ซึ่งคาดว่าคนร้ายเนี่ยจะนำมีดที่ก่อเหตุนี่แหละไปทิ้งทำลายหลักฐาน
ซึ่งตอนนี้กำลังหากันอย่างเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ